ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่เกริ่นเอาไว้พ่อแฟนที่มอมเหล้านะคะ
ทั้งตัวแฟนด้วยแล้วก็ทั้งตัวลูกด้วย
แล้วก็แฟนของลูกด้วยแล้วก็ไปก่อเหตุข่มขืน
แฟนสาวของลูกเนี่ยนะคะแล้วก็หลบหนีไปล่าสุด
จับตัวได้แล้วคุณผู้ชมค่ะหลบหนีไปที่สมุทรปราการ
ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพบางศรีเมืองดำเนินคดีนะคะ
ย้อนไปนิดหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราค่ะตำรวจสภบางศรีเมืองเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่าพ่อมอมเหล้าข่มขืนแฟนลูกชาย
ในห้องเช่านะคะที่ซอยตักสุรา
ที่ชุมชนท่าน้ำบางศรีเมืองนนทบุรีแล้วหลบหนีไป
ก็ตรวจสอบจนรู้นะคะว่าผู้ก่อเหตุคือนายประกอบสุทธิสิริ
หรือว่าในมาร์คอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก็หนีไปเช่าห้องเช่าที่จังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจก็นำกำลังพร้อมหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีเข้าจับกลุ่มตัวนะคะ
เนี่ยค่ะจุดที่ไปควบคุมตัวได้นะคะ
ตรวจสอบประวัติในมาร์คเนี่ยปรากฏว่ามีหมายจับคดีกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สภ.เมืองปราจีนนะคะ
ถูกจับคดียาเสพติดที่สนเตาปูนเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็คดีจำหน่ายยาเสพติดสพบางศรีเมืองเมื่อปี สองพัน
โอ้โหคดีนุงนังเลยค่ะ จากการสอบสวนเนี่ยนะคะ
ก็ยอมรับว่าตั้งวงดื่มเบียร์กันจริง
หลังจากเบียร์หมดก็พากันเข้านอน
ตนเองเนี่ยนอนริมด้านนอก
ส่วนลูกนอนถัดไปแล้วหลังจากนั้นก็เป็นแฟนลูก
ก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ข่มขืน

เราเป็นคนข่มขืนเราจะยอมรับตรงนี้ไหม
รอดูผลตรวจดีเอ็นเอครับ อืม

ก็นำตัวในมาร์คไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะ
คือตอนเข้าไปผู้สื่อข่าวรายงานบอกสภาพในห้อง
ขวดเบียร์ยังวางอยู่หลายขวดเลยนะคะ
แล้วจุดที่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกอุ้มไปข่มขืน

พบว่าตรงนั้นเนี่ยยังมีผ้าเช็ดตัววางกองอยู่ผืนหนึ่ง

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีบอกว่า

แล้วรวมถึงคำให้การของผู้เสียหายพยานแวดล้อม
ก็สามารถระบุได้ว่าผู้ต้องหานั้นก่อเหตุจริง
สามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอนค่ะ